ตอนนี้นะฮะมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้น

อลามสวยงามแต่ว่ารอบนี้พอถ่ายพระจันทร์แล้วไปเจอ
เหมือนแสงปริศนาเป็นแสงแดงปริศนาลอยมาใกล้ๆดวงจันทร์
สันนิษฐานไว้สองเรื่องและสองมุมความเชื่อ
นะฮะพี่คนนี้ก็ถ่ายได้กับมือถือของเขาเองฮะ
เอ้ย แดงๆเหรอ เฮ้ย นั่นน่ะ เขาจะล่วงอะนะนะ เหมือนเอาวิ่งเข้าวิ่งออกอะนะ
เฮ้ย อะไรวะ ผม สิบไม่มีเออ อันนี้อันนี้กล้องที่กำลังถ่ายอยู่นะครับ นี่นี่ดู เทียบเทียบเทียบกันดิ
คืออะไรอะ ไม่รู้ดิ ทหารไปอืม

กล้องเอาถ้าเราหันเนี่ยมันก็ต้องไปแล้วล่ะ ก็ต้องออกห่างนี่ เออ
งงครับงงนั่นน่ะมันเคลื่อนนั่นน่ะ

พี่ลบหรือวันลบหน่อพงถ่ายได้เมื่อคืน
วันลอยกระทงพอดีพอดีสิบเก้าพฤศจิกายนฮะ
อันนั้นมุมหนึ่งอีกมุมนึงเนี่ยเขาก็ดูเฮ้ยผีกระสือเปล่า
ผีกระสือบ้านมันจะลอยสูงไกลขนาดนั้นนะครับ
ทางคนถ่ายเองเอามาให้ดูคนถ่ายก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
ก็เลยตรวจสอบไปยังนักวิชาการนักดาราศาสตร์พลอากาศตรีถากูลเกิดแก้ว
ท่านบอกว่าอันนี้อันนี้คืออาจารย์ออสนะฮะ
อากาศตรีถากูลเนี่ยท่านบอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็น
เป็นการถ่ายภาพและเลนส์มัน error มันคล้ายๆกับ เขาเรียกว่า flare
กล้อง flare เลนส์ flare เวลาเราถ่ายภาพของของพลุประทัดที่แสงมันแรงๆ
แล้วมันจะค้างอยู่ที่หน้าจออาการเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เพราะว่าวันนั้นมันคืนลอยกระทงพอดีพี่อาจจะไปถ่ายผู้ประทัด
แล้วมันค้างอยู่ที่หน้าจอพอเวลาไปถ่ายอันอื่น
ไอ้เลนแฟร์มันยังอยู่ที่หน้าจอเหมือนกัน
เออไอเดียนี้หรือความคิดนี้หรือทัศนะเรื่องนี้สอดคล้องกับอาจารย์ออสฮะ
อาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์บอกใช่เลยเป็นคำเดียวกันแต่ก็ต่างกรรมต่างวาระในการสัมภาษณ์นะ
แต่พูดในลักษณะเดียวกันน่าจะเกิดจากเลนส์แฟร์ฟังอาจารย์ออส
ถ้า มือถือทั้งสี่เครื่องของเพื่อนๆเนี่ยถ่ายพร้อมกัน
จะต้องเห็นจุดสีแดงเช่นกัน นะครับพูดตรงๆว่าเป็น error ของระบบ
เอ ไอ ของกล้องตัวนี้เลยนะครับ ก็จะมีการโฟกัสไปที่ดวงจันทร์
แล้วก็เกิด mirror หรือว่าเกิดเงาเป็นจุดสีแดง
เป็นเฉพาะตัวมือถือตัวนี้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติใดๆเลย
แต่อาจารย์ออสคือนักวิชาการต้อง พูดในเชิงวิทยาศาสตร์อันนี้ถูกต้องแล้วอ่าเออครับค่ะ